เองนะคะเห็นว่าขอแต่งงานกันไปตั้งแต่ปีหกศู
คู่นี้เขาแบบเป็นสายเฮฮาเนอะทั้งคู่เลย

สาวซาร่าก็น้ำหูน้ำตาแตกกันไปแล้ว
มาสองปีค่ะหลายคนอยากรู้ตกลงจะแต่งกันไม่แต่งหรือยังไงดีนะคะ
ก็มาเคลียร์กับพี่สื่อให้หายคล่องใจกันหน่อย
ซาร่าบอกว่าเรื่องงานแต่งทั้งสองครอบครัวไม่ได้มีใครเร่งรีบนะคะ

อีกทั้งฝ่ายซาร่าเองเนี่ยยังอยากจะสร้างบ้านให้ครอบครัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนด้วยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่หลายคนมองว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของศาสนาหรือเปล่า
ที่ทำให้ทั้งเต้ยแล้วก็ซาร่าปรับตัวในการใช้ชีวิตคู่
แล้วก็เลยทำให้การชะลองานแต่งเนี่ยมันช้าออกไปนั่นเองนะคะ
เอาไปฟังซาร่าหน่อยค่ะ
ก็มีการคุยกันแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบมีความพร้อมให้มากกว่านี้ก่อน
เพราะว่าตอนนี้ซาร่ายังติดในเรื่องของการสร้างบ้านให้คุณแม่อยู่
ซึ่งน่าจะเสร็จคร่าวน่าจะประมาณปีหน้า
ตอนนี้ก็คือรอให้ทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยก่อน
ต้องพร้อมอะตอนนี้ค่ะแค่มันยังไม่พร้อมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราคบกันมาแบบตั้งแต่เด็กอะ
แล้วพอมันจะก้าวไปอีกระดับหนึ่งมันก็เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องคุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย

คือเขาก็แค่บอกก็ขอแล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องรีบให้เมื่อไหร่
เพราะว่าหนูก็แบบเราไม่สองคนเราไม่ได้รีบกันเลย
เต้ยเองเขาก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเปลี่ยนศาสนาแม่ ใช่อันนี้คือ
ก็ต้องคุยกันอีกทีนึงแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสแบบเข้าลึกขนาดนั้น
ซาร่าเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะแต่ว่าเธอเป็นสาวมุสลิมนั่นเอง
หลายคนมองว่าตรงนี้เป็นปัญหาหรือเปล่าว่าเต้ยเข้าบ้านเขาแล้วจะต้องปรับเปลี่ยนศาสนาหรือเปล่า
เอาว่าต่างฝ่ายต่างพร้อมวินวินสบายใจดีกว่านะคะ